ของอนุภาพของโซเชียลมีเดียมี ให้เห็นกันอีกแล้วคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ อา
พระรูปนี้เนี่ยอายุ ยี่สิบ ปียังเป็นพระหนุ่มอยู่ ครับ ค่ะ
ไม่ได้เจอโยมแม่มานานมากแล้ว ตั้งแต่เกิดยันบวชอะ ก็โพสต์ภาพไป ได้เจอ อา ค่ะ
ทางขวาคือพระณัฐวุฒิครับ ขอแค่ได้เจอโยมแม่เลยนะแค่อยากรู้ว่าโยมแม่เป็นยังไงสบายดีไหม ค่ะ
นี่แหละฮะโยมแม่คือคุณแม่วาทินีอายุสี่สิบปีทั้งคู่ได้เจอกันเป็นครั้งแรก
หลังจากพลัดพรากกันไปยี่สิบปีครับ เรื่องนี้มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อพระณัฐวุฒิเนี่ย โอ้โฮ
ตอนนี้ที่บวชเป็นพระแล้วอยากจะเจอสักครั้ง

เดี๋ยวพระนัทวุฒิเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหารครับ
ต่อมาญาติของแม่พระนัทวุฒิมาเห็นโพสต์เข้าก็เลย

แล้วก็พาพระนัทวุฒิเนี่ยมาเจอโยมแม่ถึงที่บ้านที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี
เมื่อวานนี้เอง พอได้พบกันตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นกันทั้งคู่ดีใจกันทั้งคู่ครับ
โดยพระนัทวุฒิก็นำพวงมาลัยมากราบแม่ด้วยครับนี่ฮะ

ตั้งแต่เกิดมาจำหน้าแม่ไม่ได้ไม่เคยเจอมาก่อน
เพราะแม่ไปฝากเพื่อนสามีเนี่ยเลี้ยงตั้งแต่อายุสี่เดือน
พอโตมาพระนัทวุฒิก็เอกใจว่า
ทำไมนามสกุลเราไม่ตรงกับพ่อแม่ที่เลี้ยงมานะ
มารู้ความจริงในภายหลังครับ
เลยมีความหวังว่าอยากจะตาม ตามเจอตามหาให้เจอคุณแม่ตัวจริงเนี่ย
ก็เลยโพสต์ลงโซเชียลไปสุดท้ายได้เจอจริงๆด้วย

คือคุณแม่ก็มีเหตุผลนะ ที่ตอนนั้น อาจจะทิ้งลูกไป ค่ะ
ลูกนัทธวุฒิไปเพราะไม่อยากให้ลูกต้องมาอดหยากไปกับเธอด้วย

ตอนนั้นพ่อของลูกก็ไม่ได้ช่วยรับผิดชอบอะไรเลย
แม่ก็เลี้ยงไม่ไหวแต่ ตอนหลังเนี่ยเคยไปเยี่ยมลูกอยู่ครั้งหนึ่งอืม
แต่ถูกครอบครัวที่เลี้ยงลูกต่อว่ากลับมา
แม่ก็เลยไม่กล้าไป ไม่กล้าสู้หน้าแล้ว
ไม่กล้ากลับไปเจอแล้วรู้สึกอายกับตนเอง
วันนี้ครับได้เจอพระนัทวุฒิซึ่งเป็นลูกชาย
ก็รู้สึกดีใจมากที่ผ่านมาอยากใจจะขาด
อยากไปหาตลอดนะแต่ไปหาไม่ได้
ค่ะ พูดทั้งน้ำตาเลยสำหรับคุณแม่นะพูดทั้งน้ำตา
ถ้าแม่ทำอะไรผิดไป ขออโหสิกรรมให้แม่ด้วยครับ

ผมชอบภาพเมื่อสักครู่มากนะ
ภาพที่พระนัทวุฒิท่านมอบพวงมาลัยดอกมะลิให้กับแม่

แล้วคือแม่ก็บอกนะว่าให้ลูกทำหน้าที่ของลูก
พระท่านก็บอกว่าพอรู้ว่าโยมแม่ยังสบายดีก็สบายใจ
เสื้อฟ้าฟ้าเนี่ยเสื้อฟิลล่ายืนตรงกลางเนี่ย
ไม่ใช่ใครที่ไหนน้องชายคนเล็กของพระนัทวุฒิครับ
พระนัทวุฒิเนี่ยท่านมีกำหนดลาศิกขา

พรุ่งนี้แล้วจะไปเลือกตั้งก่อน
พฤษภาคมหลังจากนั้นก็จะเข้ากรมไปฝึกทหาร
ตามที่ ท่านตั้งใจเอาไว้ครับนี่ได้เจอน้องชายด้วยฮะ ค่ะ
ชื่นใจแทนครับชื่นใจด้วยจริง